ที่ราวของศึกยอดมวยไทยรัฐนะครับในวันเสาร์นี้
คู่รองครับดูเด็ดเผ็ดมันไม่แพ้คู่เอกติดตามความเคลื่อนไหวได้นะครับ
จากคุณเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีครับ
งชัยชนะ รายนี้

รอดักเสียบดักแทงครับ

เดินเข้ามาเขาเดินชนเรานี่

แบบเปรี้ยสุดเปรี้ยเหมือนกัน
ปีนี้เกมการชก

แต่ว่าขีดเส้นตายมีโอกาสน็อกแน่นอน แน่นอน

มีทีเด็ดมาฝากอาจซัดถึงนับถึงน็อก

ไม่ได้กินผมหรอกเข้ามาระวังเจอนี่

มงคลกกัมปนาศมวยยักษ์พันโหด
รายนี้ถ้าทรหดไม่ต้องพูดถึงครับ

ก่อนหน้านี่สดจริงชนะสี่ไฟล์ติด
แล้วก็มาสะดุดศึกยอดมวยไทยรัฐครับ

ไฟล์นี้แก้ทางมวยเดินชนเหมือนเดิม

เขาเป็นมวยที่เป็นมวยเข่าค่อนข้างจะแข็งแรง

เราเราศึกษาจุดอ่อนเข้ามาพร้อมควรแล้ว
คือเขาเขาจะไม่ชอบเรื่องหมัดเรื่องศอก
เห็นการฟิตซ้อมแล้วรู้สึกภาคภูมิใจ

ที่มีเด็กที่ มีความตั้งใจ
แล้วก็มีความฟิตซ้อมมีความมั่นใจนะครับ

ปิดท้ายด้วยกราฟิกอาวุธเด็ดอินทราชัยชห้าพยักษ
มีดีอยู่ที่หมัดกับศอกนะครับ

อาทิเทวากรเล็กอขวัญเมืองยกที่หนึ่งที่สุโขทัย

ส่วนมงคลกกรรมนาศอาวุธเด็ดคือศอกกับหมัดกดคู่ชกร่วงมานับไม่ถ้วน
เช่นแสนรักน้อยศูนย์กีฬาบ้านไผ่ยกสามที่ลุมพินี
ลูกต้นชอธนาทิพย์ยกสามที่พัทยา
นี่คือสุดยอดมวยดาวรุ่งรุ่นใหญ่รูปร่างอาวุธไม่ห่างกัน

คำเตือนห้ามกระพริบตาเพราะมวยคู่นี้อาจชกไม่ครบยก
ส่วนใครจะเป็นผู้กำชัยต้องติดตามในศึกยอดมวยไทยรัฐ
มวยดีดูฟรีไม่มีการพนัน
เอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีรายงานครับ